เห็งอยากปังไปเข้าวัดกันต่อดีกว่าวันนี้
ตามหมอไก่พพาธินีไปเลยไปกราบไหว้
ขอโชคขอลาบกันที่วัดแห่งนี้
ซึ่งเป็นวัดที่ถ้าใครเป็นแฟนคลับตลอดข่าว
คุณจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน
ส่วนจะเป็นวัดอะไรเดาถูกหรือไม่

วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
เชื่อจับใจว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน
สำหรับใครที่เคยติดตามรายการตลอดข่าวนะคะ
ก็คงจะคุ้นกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ที่นี่ก็คือวัดสว่างอารมณ์นั่นเองค่ะ

ต้องบอกว่าที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะคะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
วันนี้หมอไก่ขอปักหมุดสามจุดพิกัดเฮง
ที่สร้างคนเป็นเศรษฐีมานักต่อนักค่ะ
และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือปู่ฤาษี
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกของวัดสว่างอารมณ์เลยค่ะ

ส่วนใหญ่ค่ะเขาจะขอพรกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บไม่มากล้ำกายนั่นเองค่ะ
แต่นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วค่ะ
ปู่ฤาษียังเคยทำให้คนร่ำรวยมานักต่อนักแล้ว
เรียกว่าเกือบจะทุกงวดเลยก็ว่าได้ค่ะ
และนี่เองเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หมอไก่
ยกให้จุดนี้เป็นอันดับที่สามของพิกัดเห็ง
แห่งวัดสว่างอารมณ์นั่นเองค่ะ

ซึ่งตำนานการเกิดหุ่นขี้พึ่งนี้นะคะ

รถไฟชนกับรถเก๋งค่ะ ที่ตำบลงิ้วลาย

ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดถึงสี่ศพนะคะ

มีคำล่ำลือจากชาวบ้านค่ะว่า
ได้พบกับวิญญาณทั้งสี่เป็นประจำค่ะ

เขาก็เลยมีการจัดสร้างหุ่นขี้พึ่งนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ทำการเชิญวิญญาณทั้งสี่นะคะ
เข้ามาสถิตที่หุ่นขี้พึ่งนี้ค่ะ
ใครมาที่วัดสว่างอารมณ์แล้วไม่มาจุดนี้
นี่ถือว่าพลาดอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีคนได้โชคได้ลาบ
หรือสำเร็จสมหวังดั่งใจมากมายค่ะ

ที่มาแก้บนหลังจากที่ขายที่ดินได้สำเร็จ

และนอกจากการขอพรตาทองงิ้วราย

รวมถึงเรื่องของการส่องน้ำตาเทียน

และนี่คือพิกัดเฮงอันดับส
ของวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ค่ะ

เคล็ดลับในเรื่องของการขอพรนะคะ

ก็คือการเข้าไปใกล้องค์น้องกุมารเลยค่ะ
จากนั้นนะคะทำการกระซิบบอกคำอธิษฐานเลยค่ะ

สามารถกระซิบบอกน้องกุมารได้เลยค่ะ

ขอลาภนะคะกับกุมารน้องเก้า love ๆนี้นะคะ
แล้วได้โชคไป สามสิบ ล้านค่ะ

ก็มีคนได้โชคได้ลาบอยู่เรื่อยเลยนะคะ

กุมารทองเลิฟนี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ

แม้แต่เหล่าคนบันเทิงสายมู
เขาก็ยังมาขอโชคขอลาบกันเลยนะคะ

เคยมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จากการขอพรกุมารทองเลิฟ

ไม่ว่าจะเป็น หก ล้าน สิบสอง ล้าน

ถึงขนาดมีชาวต่างชาติคนสิงคโปร์ค่ะ
ยังเคยบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาแก้บนก็มีนะคะ
และนอกจากเรื่องของโชคลาภแล้วนะคะ
บางรายเขาก็มาขอให้ลูกสอบเข้าโรงเรียนดังได้ค่ะ
บางรายเขาก็มาขอให้ผ่านการเกณฑ์ทหาร

เลยเป็นเหตุผลที่หมอไก่ยกให้เป็นอันดับที่หนึ่ง
ของพิกัดเห็งที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นั่นเองค่ะ
จริงแล้วพิกัดเฮงของวัดสว่างอารมณ์

เล่าวันเดียวนี่คงไม่หมดอะค่ะ
ครั้งหน้าหมอไก่จะยังอยู่ที่นี่
พร้อมกับเรื่องราวลี้ลับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น
ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ
ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณ หมอไก่นะคะพาไปดูพิกัดเฮงกันถึงวัดสว่างอารมณ์เลยแต่คำถามของเราล่ะลืมหรือยังว่าเราถามว่าอะไร เราถามคุณผู้ชมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากวิญญาณในช่วงพิกัดเฮงนี้คืออะไร โอ้โฮอะ อ้าว แล้วคุณชอบช่วงพิกัด
เฮงเพราะอะไร ถูกต้องค่ะตอบมาเลยนะคะใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจตลอดข่าวของเรานะ
ผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับเท้าฮิรันพนาศูนย์ทาเวสุวรรณ
จากวัดสว่างอารมณ์ด้านหน้านี้ไปเลย

เพราะว่าเมื่อสักครู่ท่านดูแล้วเนี่ย

จะตอบอยู่แล้ว

ใครที่เป็นแฟนตลอดข่าวจริงรู้อยู่แล้วแหละ

ตาชนะ